สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ทำไม เข้ามาเข้ามานอนปืนอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ชื่อในโม่งเนี่ยเดินอ้อมมาด้านหลัง

ตัวมาให้ดูด้วยค่ะ ใช่ไหมใช่ไหม มองหันหลังกุญแจมือกุญแจมือ ไปก่อนเข้า
ทำทีละอย่าง ไหน หันหลังหันหลังเข้ามาเข้ามานอนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนปืน เคลียร์ปืนเคลียร์ นี่ค่ะ

สืบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดตำรวจสืบ
สวนภูทรจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็ตำรวจสืบ
สวนภูทรภาคสองนะคะแกะรอ

สะอาดหรือในโม่งค่ะไป

ว่าเขาก่อเหตุจริงแต่เหตุผลคุณ

ว่าไงคะ ผมยิงจริงแต่

สวนสพเมืองสุพรรณบุรีในข้อหาฆ่าผู้
โดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระ

ประวัติในโม่งคนนี้นะคะ ปรากฏ

ค้ายาเสพติดเป็นผู้ค้านะไม่
เสพนะค้ายาเสพติดที่สะแก้วปีห้าหกและปี

รีด้วยนะคะ หลังจากที่ตำรวจจับ

ส่วนศพของร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์ ซึ่งเป็นรองสารวัตรสอบ

ว่าหมวดโย่งเบื้องต้นสิบหกกุมภา

สุพรรณบุรีห้าคืน โดยกลุ่ม
วัยรุ่นคนอื่นที่อยู่ร่วมกัน

สมโพธิทองลิ้มหรือในกล้องอายุ ยี่สิบหก ปี นายณัฐพ

ชัยสนิทหันอายุยี่สิบสองปีนาย

ด้วยนะคะอะก็โดนข้อหาหนัก